กับลมกระโชคแรงครับนี่คือหนึ่งภัยที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานนะครับว่าหลายจุดในประเทศไทย
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
เผชิญกับเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างละทีเดียว

เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
กระแสลมที่ว่านี้มาพร้อมกับมวลอากาศเย็น
ที่ก่อนหน้านี้แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนี้ก็ยังคงปกคลุมอยู่นะครับในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง

แล้วก็จะปกกลุ่มแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ตอนนี้ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ

เราจึงไม่สามารถที่จะสัมผัสกับกระแสลมดังกล่าวได้

ที่ยังคงสามารถที่จะเหนียวนำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
ต้องเจอกับสถานการณ์ฝนฟ้าขนองอย่างต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า
แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญครับที่เหนียวนำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องยาวนานกว่าภาคอื่นนะครับ
ต่อจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นจะลดต่ำลงไปอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ในขณะที่พื้นที่อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
นี่คือสถานการณ์บริเวณทางตอนบนนะครับมาดูที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
ยังคงต้องเฝ้าเตือนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าว
ตอนนี้ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนั่นก็หมายความว่าเรื่องของคลื่นนั้นยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
คลื่นยังคงสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทย
นักท่องเที่ยวคงต้องงดทำกิจกรรมบริเวณที่มีคลื่นสูง
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงซัดฝั่งได้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับว่ากระแสลมในแต่ละระดับนั้น
ความรุนแรงมีการแบ่งเกณฑ์กันอย่างไร
และแต่ละเกรนนั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกตรงนี้พร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มต้นที่กระแสลมที่สามารถที่จะทำให้กระดาษปิว
กิ่งไม้เล็กเริ่มเคลื่อนไหวฝุ่นตลบ
ความเร็วในระดับนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ส่วนลมแรงความเร็วอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะทำให้ต้นไม้ขนาดเล็กแกว่งไกวไปมา
น้ำตามแหล่งน้ำมีระลอกขึ้นเกิดขึ้นนะครับ
แต่ถ้ากิ่งไม้ใหญ่ขยับขยื่นได้ยินเสียงหวีดหวิว
ร่มลำบากจะถือว่าเป็นลมแรงจัดนะครับ
ความเร็วลมจะอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ถ้าหากความเร็วตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป

เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการก่อตัวของพายุ
แน่นอนครับถ้าหากบริเวณใดก็ตามมีลมเกิดขึ้นนะครับ
ใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งอยู่ก็ไม่ควรไปหลบบริเวณ
ใต้ต้นไม้ใหญ่ใต้เสาไฟฟ้ารวมไปถึงป้ายโฆษณา
นี่คือหลากหลายภัยต่างที่ต้องมาย้ำเตือนกัน

รวมถึงการใช้ชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์เต็มไปด้วยความสุข
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ